ไปต่อกันที่เรื่องน่ารักกันบ้างดีกว่า
ของแม่ลูกคู่นี้ค่ะแม่แพทย์นับประพา

คือก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นคลิปรีวิวต่างสินค้าต่าง
บอกเลยว่าตอนนี้นะคะลีลาเด็ดแซงหน้าแม่แพทย์ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
นี่แม่แพทย์เนี่ยเขาก็พาลูกชายมาทำงานเป็นนักรีวิวรีวิว
แววบอกเลยแย่งตำแหน่งนักรีวิวจากคุณแม่ไปแล้วนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมีงานถ่ายแบบด้วย
ดูได้จากแต่ละครั้งนี่คุณ
ลูกชายสุดหล่อคนนี้ก็ขอร่วมเฟรมคุณแม่เสมอ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าตรงด้านข้างโอ้โหมาเต็มเลย
โหมดน่ารักมุ้งมิ้งกับคุณแม่ก็มีตลอดเลยนะคะ
ละมุนไม่เบาหรือจะเป็นแบบกวน
นี่นะจ๊ะแลบลิ้นปิ้นตาแบบนี้ก็มีเหมือนกัน

อันนี้ นี่จะเตะคุณแม่เหรอเออหยอกคุณแม่แกล้ง
น่ารักดีนะคะแหมสมแล้วที่แม่แพทย์เนี่ยเป็นนักแสดงนะ
ส่งอินเนอร์ไปถึงเฮียเรสซิ่งแบบปังเลย
อนาคตเนี่ยเตรียมชิงงานถ่ายแบบคุณแม่หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูกันนะจ๊ะ
ดูสิเวลาได้ฉายเดี่ยวเฮเรสก็โพสต์ท่าแบบมืออาชีพเหมือนกัน

และวันนี้คุณผู้ชมวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ
จะเป็นวันดีของคุณผู้ชมและเราด้วยที่เราจะรวยนะคะ

ซึ่งคุณแพทย์อายุครบห้าสิบ

สามสิบห้าปี ฉันเลยไปได้ยังไงไม่รู้

ไม่ใช่หรอกที่เลยไหมแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะ ทำไม?

เออมันมีเลขห้าอยู่ใช่ไหม

รถพอร์ตสีขาวป้ายแดงคันนี้คุณผู้ชม

อันนี้คือเขาจอดทำงานเฉยนะเราก็ไปส่องเขาเหรอ?

รถคันก่อนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถชน
พอดีเลยนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนรถกระทันหัน แล้วก็ได้ป้ายทะเบียนนี้มานะคะตามที่เห็นหน้า
เลยนะคะฮอนกฮูกเจ็ดแปดหนึ่งห้าห้าห้า นี่เหมือนทะเบียนเกินยังไงก็ไม่รู้
แล้วแต่คิดเอาใช่ค่ะก็ดูไปแล้วก็
Happy Birthday อวยพรคุณแพทย์กันไปด้วยในโซเชียลนะคุณผู้ชมนะ